จริงเรานำเสนอกันมาหลากหลายรูปแบบแล้วนะคุณผู้ชม
แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยากจะให้ดูเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
โอ้โหคุณดูดิเสียงร้องแบบว่าโวยวายเลยอะค่ะ
และนี่นะคะที่คุณผู้ชมดูอยู่เป็นประเพณีเรียกว่าเป็นพิธีแล้วกัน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

ซึ่งเขาก็จะมีพิธีการไหว้ครูเป็นประจำทุกปี
ซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นแต่ละความเชื่อกันนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะร่ำเรียนเกี่ยวกับวิชาช่างวิชาศิลป์ต่าง
เขาก็มีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดคุณครอบครูเนี่ย
ครูก็จะอยู่กับเราแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะ
แล้วก็เหมือนเราก็เคารพนับถือครูบาอาจารย์คนที่กระตันอยู่ก็จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ที่เขาเรียกกันไงสิทธิ์มีครู
ถูกต้องนะคะแล้วก็ขอบคุณภาพของหนุ่มคนนี้นะคะ